พี่กู้ภัยที่กระบี่ตอนนี้ทำงานอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ

ชาวบ้านบอกงูมันเยอะมากช่วงนี้นะคะ
ทั้งงูเหลือมงูจงอางมาพลึบเลยค่ะ
เอาเหลือมก่อนแล้วกันคุณดูสิตัวใหญ่ไหม
ตัวนี้เห็นบอกว่ายาวกว่าห้าเมตร

ใหญ่ไหมล่ะ เออ คุณจะเท่าหมอนข้างอยู่แล้วอะ

กู้ภัยมูลนิธิประชาสันติศุกร์นะคะ
ช่วยกันจับงูเหลือมขนาดใหญ่นี่แหละค่ะ
มันพยายามเลื้อยข้ามถนนมหาราช

ด้วยความใหญ่ยาวเนี่ยกู้ภัยต้องจับถึงสองคน

พอจับมันได้เสร็จปุ๊บต้องเอามาขึงใช่ไหม

บอกว่าชาวบ้านบอกว่ากลางดึกที่ผ่านมาเนี่ย
ขณะที่พนักงานกวาดถนนของเทศบาลเมืองกระบี่เนี่ย
กำลังออกกวาดถนนตามแบบนี้

พอมาถึงจุดเกิดเหตุพนักงานคนดังกล่าว

หนีแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะด้วยความตกใจกลัว
หลังพบว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่กำลังเลื้อยข้ามถนน
แล้วสุดท้ายต้องโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
เหลือมผ่านไปจงอางจัดมา
จงอางอีกจุดหนึ่งก็ใหญ่ไม่แพ้กัน
คุณดูสิดูสินั่นอะไร

ยังไม่เห็นใช่ไหมเห็นหรือยังก๊อฟ

งูจงอางขนาดใหญ่มันซุกอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้านะคะ
เสียใจด้วยบ้านไม่มีเลขที่จ้ะ
กลางสวนยางพาราหมู่ที่สามตะบนเขาครามอำเภอเมืองกระบี่
กู้ภัยต้องใช้เวลาในการหลอกล่องูนานกว่าสิบนาที

ใช้มือเปล่าจับงู
วัดความยาวได้ห้าเมตรเท่ากันเลยนะคะ
ชาวบ้านหลังจากที่ทราบข่าวก็มามุงดูนะคะ

เพราะถือว่าเป็นงูจงอางขนาดใหญ่ที่ บ้านอยู่

แต่บ้านไม่มีเลขที่ อ่าช่วงนี้ขอบคุณล่าม